ชีวิตคนเราเปรียบเหมือนกราฟชีวิตจริงนะมันมีขึ้นแล้วมันก็มีลง
แต่ชีวิตของบางคนเวลาลงแล้วมันลงดิ่งเลยค่ะ
ผู้ชายคนนี้เขาเคยเป็นเสาหลักของครอบครัว
เคยทำงานมีเงินเดือนเดือนหนึ่งหมื่นห้า
แต่เขาเกิดอุบัติเหตุค่ะตกต้นไม้
แล้วเนี่ยคือสภาพล่าสุดของเขา
นอนเป็นผู้ป่วยติดเตียงเลยคุณสืบสกุล

ใช่ค่ะอายุไม่เท่าไหร่เองนะคะอายุสามสิบสองปี

แล้วก็ให้พ่อแม่คอยดูแลป้อนข้าวป้อนน้ำแบบนี้

จากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
ลุงตามันที่อำเภอพิมายที่โคราช
บอกว่าอยากให้ผู้ใจบุญมาช่วยเหลือครอบครัวนี้หน่อย

ที่บ้านโนนสวรรค์ตำบลโบดอำเภอพิมาย

เป็นสังกษีเก่ามุงหลังคาด้วยย่าคา
แล้วก็มีผ้ามาบังกันความร้อน
เจอคุณแม่เจอคุณพ่อเลี้ยงคอยดูแลอยู่นะคะ
โดยนายไกรสอนที่ป่วยติดเตียงก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าบ้านที่อยู่เนี่ยนะไม่ใช่ของผมหรอกเป็นของยาย
ผมกับแม่มาขออยู่หลังจากที่ผมมีอาการแบบนี้

ว่าเคยทำงานในตัวเมืองรายได้เดือนนึงก็ดีนะเดือนละหมื่นห้า
ทุกเดือนส่งตังค์ให้แม่ตลอดเลยเอามาใช้จ่ายในครอบครัว
เมษาปีที่แล้วกราฟชีวิตผมมันดิ่ง

เพราะว่าเขาตกลงมาจากต้นมะม่วงค่ะ
หลังไปกระแทกพื้นแล้วหมอบอกว่ากระดูกสันหลังคุณหักหักไปทับเส้นประสาทอีกนะคะ
นอนโรงพยาบาลเป็นเดือนเดินไม่ได้ค่ะ
ทีนี้ก็เลยต้องออกจากงานแล้วก็มาขอยายอยู่ที่บ้านหลังนี้
ทุกวันนี้เนี่ยนะคะไปไหนไม่ได้ผมสงสารแม่ผมสงสารพ่อเลี้ยง
ต้องทำงานต้องหาตังค์แล้วก็มาดูแลมาเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้ผม
โชคดีนะยังมีเพื่อนบ้านยังมีหน่วยงานในชุมชน
มาช่วยเหลือเอาพวกข้าวสารอาหารแห้งมาให้
แล้วก็ยังมีคุณหมอจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลลุงตามัน
มาช่วยเรื่องอุปกรณ์ทำแผลรวมถึงผ้าอ้อมสำเร็จรูป
ส่วนแม่ของนายไกรสอนเนี่ยนะก็บอกว่าโอ้โหแม่สงสารลูกชายมากเลย
ปกติลูกชายเป็นเสาหลักของครอบครัวกลายมาเป็นคนพิการแบบนี้
แล้วรายได้ของพ่อแม่เนี่ยบางวันขายของเก่าได้ร้อยหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
ร้อยหนึ่งนี่เยอะแล้วนะเพราะว่าไม่ถึงร้อยก็มี
แม่บอกว่าอยากจะทำบ้านให้มันดีให้มันมั่นคงให้มันแข็งแรง
เพราะว่าพอฝนตกทีเนี่ยโอ๊ยมันเปียกมันสาดกันไปหมด
ซึ่งล่าสุดเนี่ยนะเจ้าของที่เขาจริงคือคุณยายใช่ไหม
คุณยายให้คนมาถอดมิเตอร์ไฟออกไปอะบ้านนี้ก็ไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะ
เพื่อนบ้านเขาก็ให้พ่วงไฟอย่างน้อยจะได้เปิดพัดลมให้กับลูกได้บ้าง
ดังนั้นคุณผู้ชมเล่าข่าวมาถึงตรงนี้แล้วหลายคนอยากช่วยเหลือค่ะ
เราขึ้นเลขที่บัญชีบริจาคให้นะคะ
สามารถบริจาคเงินช่วยเหลือได้
บัญชีนางสาวธินกรกล้าหารธนาคารออมสินนะคะ
โทรศัพท์ไปสอบถามได้ให้เบอร์มือถือเอาไว้ด้วยค่ะ
ใครพอมีกำลังช่วยเหลือกันคนในสังคมต้องการความช่วยเหลืออีกเยอะนะคะ